ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แต่ที่แน่คุณเลี้ยงกุมารเนี่ย

เห็นบอกไปเข้าร่างผู้จัดการคุณด้วย

สิงร่างผู้จัดการคุณเนี่ยนะฮะ
ก็เขาคงจะไป ลักษณะว่าบอกตัวตนว่าเขามีตัวตนนะ
อืม ค่ะก็คือจริงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะ
ไปบ้านของน้องน้องหลิวอาจารยา
ซึ่งน้องหลิวเนี่ยเขานับถือองค์พระแม่ลักษมี

เหมือนกับว่า หืมตัวเองเป็นแค่กุมารทองเหมือนพูดเล่นๆนะคะเป็นแค่กุมารทองเนี่ยอย่าไปยุ่งนั่นน่ะนั่นเขาคือเทพนะ ฝนพูด ค่ะ อันนี้ใครพูดนะ อ๋อฝนพูดเหรอเขา
แล้วเขาก็แบบ ทำไมอะ คือเข้า เข้าเลย
ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเอ๊ะแม่นู่นนี่
คือเขามาแปลกแล้วอะค่ะ ใช่ ใช่ก็คือเหมือนกับว่า ผู้จัดการคุณที่มาทุกวัน นี้นะพี่เอ
เหมือนเหมือนเหมือนเข้านิดๆแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาแกล้ง ในความคิดเรา ว่าเขาแกล้งแบบว่าไอ้แม่เหรอแม่เหรออะไรงูนี่ นั่น ใช ใช่ ใช่ใช่ แล้วเราก็เลยว่า อืมเราเป็นแค่กุมารทองนั่นเขาเป็นถึงเป็นเทพนะเท่านั้นแหละ ขึ้นเลยทำไมอะหนูก็เทพอืมอ๋อเธอ แม่ แล้วจริงหรือ่ เปล่า อะไรอย่างงี้อ่า เออ เออ นะ ใช่ เขาพูดอย่างนี้เลยแล้ว เหรอ อ๋อเห รอ
ค้ำอย่างนี้เลยหนูก็เทพนะทำไมอะทำไมต้องมาว่าหนูอะที่อยากขอนู่นขอนี่มาขอหนูอะ อ๋อ

คืออยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงอะ
แล้วแล้วพระแม่รัศมีท่านไม่โวยวายเหรอ?
ปกติผู้จัดการเคยเข้าทรงอะไรอย่างนี้ไหม ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลย

เป็นสิบสิบห้าปีแล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมาหลอกอะไรเรา

น่าจะประมาณ สองสาม ครั้ง

ครั้งที่สองเนี่ยเหมือนกับในความรู้สึกอะค่ะ

หรือไม่ค่อยซื้อของอะไรให้เขา
เขาก็จะแบบบ่นนั่ง

นี่พี่เอคิดไปเองหรือเปล่า

ประธาน อุปทานแต่คือเสียงมันไม่ใช่ไงคะ

เสียงก็เป็นเด็กเลยอย่างนี้เหรอ เสียงเป็นเด็กเลยอะไร
อย่างเงี้ย เออแม่ เขาดัดเสียงหรือเปล่าคุณเอ

แม่ไม่สนใจแม่ ไม่รัก ใช่ อย่างนี้เลย

อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ตรงกับช่วงนั้นที่คุณไม่ค่อยได้คุยกับเขา
ใช่ค่ะแต่เราก็ดุเขา
ว่า ไม่ต้องมาเรียกร้องนะ ถ้าไม่งั้นก็ ไปเลย ไปไปเกิดเลย อืม ไปเลย
อุ้ยไล่เลยเหรอ ใช่เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันต้องเข้าใจกัน
อะไรอย่างนี้คือเราก็เหมือนคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะคะ
แล้วเขาก็เหมือนเหมือนเด็กอะนั่งฟังแล้วก็ ทำปากแบบ
อย่างเงี้ย นี่ไง แล้วครั้งล่าสุดล่ะที่เจอ ครั้งล่าสุดนี่คือ เหมือนไป
โดนใจน้องที่เป็นคอสตูมอะค่ะเวลาที่เราเดินซื้อของนู่นนี่นั่น
เขาก็จะ อยากได้อะอยากได้เหมือนผ่านเข้ามาอีกทีนึง
คนนี้เขาเป็นเหรอ ไหนขอ ดูหน้าหน่อยสิ คุณตุ้มใช่ไหมฮะ ใช่คนนี้ก็ผ่าน ใช่ค่ะ
คุณตุ้มนี่กุมารเคยเข้าเหรอ ก็เขาจะมาวิ่งผ่านเรื่อยๆอะค่ะ
วิ่งผ่าน แล้วมีอาการรู้สึกยังไงตอนเขาวิ่งผ่าน มันก็บอกไม่ถูกอะ
คือแบบจากเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะค่ะก็จะพูดมากขึ้น แค่ อืม
เคยเห็นเด็กกุมารคนนี้ไหมที่ในฝันว่า อ๋อครั้งแรกเลยค่ะ
คือเป็นตัวเลยค่ะ ไม่ต้อง ฝันค่ะ เป็นตัวเลย เป็นตัว เหมือน มาเลยไม่ต้องฝันเลยเนี่ย เหรอ
ครั้งแรกที่มาอยู่กับพี่ฝนวันแรกที่เข้าไปนอนที่บ้านที่จะไปทำงาน
คุณไปเจอยังไง ก็คือวันนั้นนอนนอนอยู่อะค่ะ แล้วน้องอะ ประมาณตี
ตีสาม ตีสามตีสี่เขาจะมาประมาณเด็กประมาณแค่นี้ค่ะ
หัวจุกแล้วก็นุ่งจุกระเบนประมาณ ห้าหกขวบเนี่ย จุกระเบน
คือเด็กอยู่ขนาดมีหัวจุกแล้วก็ มา นั่งขึ้นนั่งลงแล้วก็ข้างเตียงค่ะ อ่า
แล้วก็คอยสะกิดเราอย่างเงี้ย พอเราไม่ไหวแล้วนะพี่ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็จะนอน เขาก็ เขาก็ยังสะกิดแขน ก็สะกิดอยู่นั่นแหละ
หมาหรือเปล่า ตอนนั้นหมายังไม่มีหมาเล็กค่ะที่บ้านมีแต่หมาตัวใหญ่
ก็จะอยู่ในกรงข้างล่างหมด แต่ที่แน่ๆคุณฝนเองก็เคยโดนอิทธิฤทธิ์
ของน้องกุมารเหมือนกันมานั่งทับหัวเลย ใช่ค่ะ ปวดหัวเลยวันนั้น
นั้นนอนกลางวัน นอนนอนอยู่แล้วเหมือนมีคนมานั่งทับหัว เออ
แบบหนักมาก แล้วจิตข้างในก็เลยก็แบบคิดถึงน้องเลยอะว่า น้อง แน่นอน
น้องหรือเปล่าหรือว่าใคร ปล่อยให้ ใครมา มานั่งหัวพี่หรือเปล่านู่นนี่นั่น เออเออ
แล้วแบบอย่าทำแบบนี้นะจะนอนอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็คือหาย
หายแล้วเราก็แบบลืมตาขึ้นมาแล้วก็อืมนั่นแหละ ใช่
ว่ามันไม่มีอะไรมาทับหัวเราเนี่ยเราไม่ได้นอนใครจะมานอนทับหัวเรา
นี่คือเรียกว่าเป็นแค่เรื่องราวของน้องกุมารเท่านั้นเรื่องพระพิฆเนศทันใจ
ถึงกับขอหวยเลยนะฮะถูกหลัก
ถูกไหม เมื่อสักครู่ก็คือไหว้ขอพรนะคะแล้วก็ถวายผลไม้
ถวายของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
รู้สึกได้ว่าทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกนามท่านว่าเป็นเทพทันใจ
ที่เป็นความสำเร็จของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้การงานของเราเนี่ยค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคเพราะว่าท่านจะเป็น
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จแล้วก็ในเมื่อสำเร็จแล้วไม่มีอุปสรรคแล้วทุกอย่างมันก็จะดีหมดนะคะ
ก็เหมือนกับเราขอทีเดียวแล้วก็เหมือนครอบคลุมทุกอย่างเลย เดี๋ยวฝนจะพาไปดูแม่ย่านางที่รถนะคะ
ที่ท่านปกปักรักษาคุ้มครองให้ฝนเนี่ยปลอดภัย นี่คือแม่ย่านางและองค์ใหญ่ขนาดนี้
ไปไหนก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยหมดเลยทั้งค่ำกลางคืนเนี่ยไปไหนคือเรารู้สึกอุ่นใจอะค่ะ
เพราะว่าจะมีคนเห็นว่ามีผู้หญิงนั่งมาด้วย คนอื่นเขากลัวแต่เราไม่กลัวนะคะ
เราถือว่าเรามีเรามีของดีไว้ปกปักรักษาเราไม่กลัวค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ
ถ้าตั้งแม่ย่านางบางคนเนี่ยตั้งออกไปข้างนอกหันหน้าออกไปข้างนอก
แต่เขาบอกว่าให้หันหน้าเข้ามาหาเราให้ท่านแบบก็คือปกปักรักษาดูแลเราไงคะ
ให้หันเข้ามาหาตัวเรานะคะ นี่
สาธุ เมื่อกี้ไปดูบ้านพี่ฝนมาแล้ว นั่นคือพระพิฆเนศ ค่ะ พระพิฆเนศทันใจ
ฝนเรียกเองนะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าพระพิคเนธทันใจ
เพราะว่าฝนได้ท่านมาแบบในระยะเวลาอันรวดเร็ว อืม
แล้วก็สร้าง เหมือนเหมือน ศาลให้ท่านนะคะครับครับ
ได้ในเวลาอันรวดเร็วอีก หมายความว่าไงสร้างในเวลาอันรวดเร็วหมายถึงว่า
คือไปบนว่าจะ หาเงินมาสร้างให้ได้หรือว่ายังไงฮะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้
ก็ก่อนหน้านี้อ่ะอาจารย์เป็นหนึ่งอ่าอ่าแล้วนี่เป็นหนึ่งท่านท่านก็เหมือนกับว่า
เหมือนทักมาว่าเนี่ยต่อไปถ้าเธอมีอะไรดีๆเนี่ย
เธอต้องตั้งสารพระพิคเนตให้ฉันนะ ก็คือว่าพูดขึ้นมาเอง อืมอืม
นะคะแล้วทีนี้เราก็แบบว่าเราจะมีอะไรยังไงตอนนี้เราแบบ
ช่วงนี้เราแย่มากเลยแล้วอยู่อยู่เราก็ได้ เหมือนแบบ
แข่งประกวดร้องเพลงคือเราได้เป็นเป็นครูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วได้ที่หนึ่งได้หนึ่งล้านบาท มันเกินความคาดหมายอะค่ะ
แล้วมันก็แบบได้งานได้นู่นได้นี่มาเรื่อยจนกระทั่งแบบ
ไม่ใช่แล้ว เพราะงั้นก็ก็ต้องตั้งศาลแล้ว อืม
แล้วก็เลยบอกอาจารย์หนูต้องทำยังไงอะหนูไม่มีองค์พระพิฆเนศน่ะ
แล้วอยู่อาจารย์ก็เรียกไปที่บ้านแล้วก็อุ้มพระพิฆเนธองค์นี้ให้เลย
ให้แบบเลย ให้โดยที่แบบฝนนอนนั่งร้องไห้เลยว่า แล้วก็อยู่ๆก็พูดออกมาว่า
ขอบคุณที่ท่านกลับมาหาฝนอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราพูดโดยไม่รู้ตัว
หมายความว่าคุณพูดกับองค์พระพิฆเนศ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ก็บอกว่า
มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเราก็เอามาวางไว้ที่หิ้งพระก่อน อืม
แล้วเราก็แบบว่าเราจะวางตรงไหนได้ตั้งสารตรงไหนจะมีที่ไหน
แล้วก็จะมีเสาอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะอยู่สองเสาแล้วก็เราคิดว่า
มีแค่เสานี้เสาเดียวเสร็จแล้วโหยช่างคิวยาว คงไม่ได้หรอก
ช่างว่างค่ะมาทำให้วันนั้นเลย บังเอิญ ว่าง อื ม
แล้วก็ทำสองวันเสร็จอีกวันหนึ่งก็เลยไปดูโดม
ไปดูโดมเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าพร้อมส่งได้เลยค่ะเพราะ
เสร็จแล้วสามวันจบ จบเลย เสร็จเสร็จแล้วคือห้าวัน จบเลย
แล้วก็ที่ พิเศษก็คือว่าตอนที่เขาเอาโดมมาวางอะค่ะ
ตอนที่เอาโดมมาวางโดมมันหนักมากค่ะ
พอวางปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องมาเล็งว่าเออมันตรงไหมยังไง
พอวางปุ๊บเขามะเร็งไม่ต้องขยับเลย เป๊ะเลย เป๊ะเลย
แล้วฝนก็อุ้มองค์พระพิคเนธลงมาใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนอุ้มท่านอะ
เอาไปวางข้างในเหมือนวางข้างในอย่างนี้ค่ะ
วางเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเล็งใช่ป่ะว่าตรงหรือเปล่า
เป๊ะเลย เป๊ะเลย ไม่ต้องขยับ เหมือนท่านเลือกที่จะอยู่ตรงนั้น
ท่านเลือกเราก็เลยเออก็เลยแบบเหมือนกับเรียกชื่อท่านว่า
พระพิคเนธทันใจเพราะทุกอย่างนี่มัน ทันใจ
เสร็จในเวลาอันรวดเร็วทันใจทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่
พิฆเนศองค์นี้มาแล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยเหรอ ก็ การงานนะคะ
การงานของเราเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนพอจะสุดอะ
พอจะสุดก็มีคนมาช่วยแล้วเราก็ได้ทำงาน คือต่อยอดให้ตลอด
ต่อยอดให้ตลอดจนกระทั่งว่าอ่าแต่ว่าองค์ท่านเนี่ยจะชอบให้
ให้โชคกับคนรอบข้างเหมือนไม่รู้ว่าท่านสร้างบารมีให้กับท่าน
ให้กับตัวท่านแล้วก็ให้ตัวเรา ด้วยหรือเปล่าใช่ เห็นบอกมีคนมาท้าเลยว่าถ้าแน่จริงเนี่ยขอหวยหน่อย
วันนั้นวันเกิดแล้วก็เลยบวงสรวงองค์พระพิฆเนศด้วยอะค่ะ อืม
แล้วก็มาที่บ้านกันแล้วก็มีน้องคนหนึ่ง ไม่มีความเชื่อด้วย
ไม่ได้ยกมือไหว้ด้วย ขอแบบจิตนะคะ ก็แน่จริงก็ ขอ ถูกหวย
ถ้าถูกนะเดี๋ยวจะไปเช่าองค์พระพิฆเนศคล้ายๆท่านเนี่ย
ไปบูชาด้วย พูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปดูตรงมือองค์ท่านใช่ไหมคะ เออ
แล้วองค์เมืองท่านก็จะ ก็จะมีโอมอะ
แต่คนก็แล้วแต่ว่าจะมองเป็นตัวไหนเขาก็มองเป็นตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเขาถูกสามตัวตรงเขาก็ต้องมาที่บ้านนะคะ มาเอาเอาดอกไม้อะไรมาถวาย
แล้วก็เขาก็ถามฝนว่าเขาจะไปหาเช่าแบบนี้ได้ที่ไหน
เพราะเขาลั่นวาจาไว้แล้ว อืมอืม แล้วทุกวันนี้เขาไปเช่าได้ยังฮะ
ได้แล้วค่ะเขา ไปเช่า เหมือนเลยองค์แต่ว่าองค์เล็กกว่าก็เหมือนเลย
นอกเหนือจากเรื่องราวขององค์พระพิฆเนศแล้ว
ยังมีเรื่องราวของแม่ย่านางด้วย เกื้อเกื้อหนุนคุณตลอดใช่ อ๋อเหรอแม่ย่านาง
ใช่ค่ะ แม่ย่านางก็คือ เช่ามาองค์องค์ใหญ่พอสมควร
ตั้งอยู่ที่หน้ารถเลยแล้วก็ที่เรารู้เนี่ยก็คือเอ่อ
ช่างที่อู่อะค่ะบอกเรา แล้ววันที่ไปรับรถน่ะ ว่า
ช่างเขาก็บอกว่าแหม มีของดีนะแล้วก็อะไรอะ
เนี่ยนั่งเฝ้ารถไม่ไปไหนเลย ตอนกลางคืนนะคะ เหรอ
ใช่ เขานั่งอยู่หน้ารถเลยค่ะ เขามาเฝ้ายังไง
บอกว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวแต่ว่าไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะ
แต่ว่า เขารู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่หน้ารถตรงตรงข้างคนขับ
ไม่ได้นั่งตรงคนขับนะคะนั่งตรงข้างคนขับ แล้วคือนั่งเฝ้าไม่ไปไหน
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้รถฝนอะ อยากเห็นแม่ย่านางจังเลย
เนี่ยค่ะองค์ขนาดนี้เลย

เหมือนเคยฝันแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นองค์แม่นะคะ
เหมือนแบบเหมือนเราหลับฝันไปแล้วเราเหมือนเราเหมือนเราเห็นชายผ้าถุงท่านอะ
เหมือนเราเห็นชายผ้าถุงท่านแบบว่า ไม่รู้สิแต่ไม่รู้ว่าเป็นใช่องค์ท่านหรือเปล่า
แต่ว่าเคยฝันแค่นั้นเองค่ะ
นอกนั้นก็คือเวลาที่เราจะสัมผัสได้ถึง ถึงอันตรายเวลาที่เรานั่งรถเวลาที่จะ เกิดอันตรายอืม
เวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุ เราจะรู้สึกว่าใช่แน่เลยต้องชนแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย

เหมือนเหมือนท่านจะมาช่วยแบบ มาช่วยทำให้เหตุการณ์มันเบาลง อื
เห็นบอกว่าคุณเออีกแล้วผู้จัดการส่วนตัวของคุณก็เคยรอดตายเพราะว่าแม่ ย่านาง องค์นี้แหละค่ะแม่ ย่านาง องค์นี้เหรอ
ค่ะมีอยู่วันหนึ่งก็คือฝนไปร้องเพลงใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปอีกงานหนึ่ง
นั่งรถไปคนละคันฝนนั่งรถตู้เขาขับรถไปเอง
เสร็จแล้ว ปกติไม่เคยทะเลาะกันเลยวันนั้นอะอะไรไม่รู้เกิดอะไรไม่รู้ทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยต้องชะลอรถต้องขับให้ช้าลง
สักพักนึงเขาก็รู้สึกว่ารถมันแบบเหมือนยางมันแตกอะค่ะ
เหมือนยางมันลมมันอ่อนลงฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปดูก็คือยางนี้แบบ ไม่ไหว แล้ว บดแล้ว บด แล้ว
แล้วถ้าเราเกิดไม่ทะเลาะกันแล้วเขาเป็นคนขับรถเร็ว ก็คือรถความตายแน่นอน อือฮึ
ก็คือเหมือนมาโดนใจให้เราทะเลาะกันอะโทรศัพท์ทะเลาะกันอะ
ก็เลยต้อง ชะลอ รถ ก็เลยต้องชะลอ รถเพื่อ ที่จะแบบเพื่อที่จะทะเลาะ กัน เพื่อที่จะ คุยอะ
ใช่เพื่อที่จะคุยให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นมันจะชน
ใช่ค่ะไม่งั้นแล้วก็คือว่าถ้าเราไม่ทะเลาะกันวันนั้น
ไม่ชนค่ะรถคว่ำตายรถยางแตกคว่ำตายเพราะว่าตอนนั้น อืม
ในยุคนั้นมันยังไม่มียางที่มันจะแบบเขาเรียกว่าแตกแล้วยังไปได้อีก
โลอย่างเงี้ยมันไม่มียางแบบนั้นอะ
ยังไม่จบนะ ชีวิตเธอยังพัวพันยุ่งเหยิงอยู่เรื่องราวของการมู
แต่อันนี้เป็นเรื่องของผีบ้าง
ชีวิตเธอผูกพันกับผีเจอกันบ่อยลักษณะเป็นเพื่อนกันเลย

ช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยครับ
เวลาที่ฝนนอนนี่ฝนชอบนอนเอามือแบบเนี้ย
วางบนหมอนแล้วชอบนอนบนแขนตัวเอง แล้วเหมือนมีคนมาดึงแขนอะ
แล้วก็บอกว่าน่ารักอะ อยากเอาไปอยู่ด้วย
แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวเลยอะค่ะ